คุณผู้ชมคะมาติดตามภารกิจนี้หน่อยค่ะ
การค้นหากำลังพลตอนนี้อีกยี่สิบสามนายที่ยังศูนย์หาย
จากเหตุเรือหลวงอับปางอยู่กลางทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งปฏิบัติภารกิจในการค้นหาเนี่ยคือตอนนี้เราก็อัปเดตยอดกันอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ ยี่สิบสาม นายที่ยังสูญหายที่เจอแล้วแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยเจ็ดสิบหก นาย
ส่วนที่เสียชีวิตเนี่ยคือหกนายนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราย้อนดูปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานหน่อยค่ะ
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้คือทางกองทัพเรือเองได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ
ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตที่เรือหลวงนเลสวนนะคะ
ที่พบร่างผู้เสียชีวิตช่วงประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ก็มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งพันธาเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลเรือโทสามารถแก้วผลึก
แล้วก็พลทหารอัครเดชโพบัตรรวมถึงพันจ่าเอกอำนาจพิมพ์ที่เนี่ยนะคะ
ก็มีการใช้รถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยห้าคันไปช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต
จะส่งต่อไปยังศูนย์ประสานงาน พิสูจน์อัต ลักษณ์ ชั่วคราวที่ อยู่ที่ มูลนิธิ สว่างราช ศรัทธาธรรมสถาน บางสะพานค่ะ ภัยกำลังได้ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับถอยเข้าไปภายใน อาคาร
เพื่อที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็มีแพทย์นิติเวชเนี่ยนะคะเตรียมพร้อมรอที่จะพิสูจน์ร่างอยู่
ส่วนช่วงเช้าเนี่ย ได้นำร่างของพันจ่าเอกจิรวัตรเจริญศิลป์กำลังพลนาวิกโยธิน
ซึ่งทีมค้นหาจริงพบตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าค้างอยู่ที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ก็มีการลำเลียงมาโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เคลื่อนร่างไปยังมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
เพื่อที่จะชนะสูตรนะคะ ทีนี้ได้พูดคุยกับหัวหน้าชุดเคลื่อนย้ายค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กว่าเก้าสิบนายนะคะ
เตรียมที่จะสนับสนุนการเคลื่อนย้าย
เมื่อกองทัพเรือส่งสัญญาณมาเมื่อไหร่
แล้วก็ได้รับข้อมูลว่าเจอเจอผู้ที่ศูนย์หาย
ไม่ว่าจะรอดชีวิตหรือว่าเสียชีวิต
ก็จะได้รีบลำเลียงมานะคะ
ระยะทางที่ทางรถกู้ภัยจะวิ่งเนี่ย

คือที่โรงพยาบาลบางสะพาน

จะนำตัวคนรอดชีวิตไปที่โรงพยาบาลบางสะพานก่อน

ถ้าเกิดว่ากรณีที่เจอร่างผู้เสียชีวิต
ก็จะนำร่างส่งไปที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานค่ะ
ซึ่งระยะทางรวมๆแล้วเนี่ยเกือบสิบกิโลเมตรนะคะ
เคลื่อนย้ายจะใช้รถหนึ่งคัน
เจ้าหน้าที่สี่คนประจำแต่ละคัน
แล้วแต่ละคันก็จะเคลื่อนย้ายไป
ตามที่วางแผนเอาไว้อย่างที่ดิฉันอธิบายให้ฟัง
ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางสะพานหรือว่าจะเป็นที่มูลนิธิ
ส่วนเรื่องของการสนับสนุนค้นหาพื้นที่ชายฝั่ง
กู้ภัยเองเตรียมทั้งเรือยางแล้วก็นักประดาน้ำ
ถ้าเกิดว่ากองทัพเรือร้องขอมา
อันนี้พร้อมที่จะออกปฏิบัติภารกิจทันทีค่ะ
แต่ถามว่าทางหน่วยสนับสนุนพื้นที่ชายฝั่งเนี่ย
อาจจะไม่สามารถออกไปได้ไกลมาก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นก็ยังแรง
สามารถไปได้แค่พื้นที่ชายฝั่งบางสะพาน

รอยต่อประจวบคีรีขันติดกับชุมพรนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูภารกิจช่วงเช้าหน่อย
เมื่อเช้านี้ค่ะทางเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือเนี่ย
เป็นของบริษัทท่าเรือประจวบนะคะ
แล้วก็มีการลำเลียงกำลังพลที่รอดชีวิตหนึ่งนาย
ก็คือพลทหารชนันยูแก่นศรียานะคะ
พลทหารชนันยูเนี่ยได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วก็มาพักฟื้นบนเรือหลวงอ่างทองคืนนึง

ตอนที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอด
แล้วมีรถเป็นรถฉุกเฉินของมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานเนี่ย

แล้วอย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดว่าเป็นผู้รอดชีวิต
จะนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลบางสะพาน
เพื่อให้แพทย์ได้ตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ได้รักษาต่อไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
กำลังพลที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านาย
คือบรรทัศน์สุดท้ายค่ะที่เรารวมให้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วตอนนี้พบเจอที่รอดชีวิตแล้วเนี่ยเจ็ดสิบหกนายนะคะ
ส่วนที่เสียชีวิตเนี่ยมีหกนาย
และตอนนี้เนี่ยอีก ยี่สิบสาม นายเนี่ยยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจ
ยังอยู่ระหว่างการค้นหาอยู่นะคะ
ซึ่งเราก็หวังแหละว่าเราจะได้รับข่าวดีหลังจากนี้

วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถือเป็นวันที่ สาม

ค้นหากันตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาเลยค่ะ

แล้วก็ยังมีเครื่องบินดอร์เนีย
รวมถึงมีเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำในการที่จะค้นหานะคะ
เพราะฉะนั้นตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะ
เราก็ยังคงเกาะติดภารกิจนี้
แล้วก็พร้อมที่จะรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราเจอกำลังพลทั้งยี่สิบสามนายนะคะ
ชีวิตที่สูญเสียไปคุณผู้ชมฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนหวังว่าจะให้เป็นแค่หกชีวิตพอ

แต่หนึ่งในหกชีวิตที่เรารายงานไป
อย่างเรือโทสามารถแก้วผลึกเนี่ย
ท่านเป็นชาวตำบลโคกว่านอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นักข่าวเราไปที่บ้านโคกวาดเลย

เนี่ย เงียบเลยนะครับเพราะว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของเรือโทสามารถ
ทั้งคู่เดินทางไปรับร่างลูกชายแล้วครับ
แต่นักข่าวเราไปถึงได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องของเรือโทสามารถ
นี่ฮะพี่วันนิดาโสมกุลอายุห้าสิบปี

ว่าเรือโทสามารถน้องชายเธอเนี่ยอยากเป็นทหารมาตั้งแต่เด็กแล้ว
จนสามารถเข้ารับราชการได้สมความตั้งใจ
แล้วเรือโทสามารถก็ส่งเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ทุกเดือน
เรือโทสามารถเพิ่งไปประจำการที่เรือหลวงสุโขทัยได้แค่สองปีเองคุณผู้ชม

คุณวานิดาบอกว่าเ ธอก็ ไม่อยาก จะไปโทษว่าเป็น ความผิดของใครหรอกนะคิดว่า เขา จะรอดนะเพราะว่าเขาโพสต์
ส่วนหนึ่งก็เข้าใจแหละว่าเป็นอุบัติเหตุ

เธอคาใจเรื่องการเตรียมพร้อมเรื่องความปลอดภัยของกำลังพลบนเรือครับ
มีญาติอีกคนนึงที่นักข่าวเราไปเจอ
ชื่อคุณลักษณะสมกุลอายุสี่สิบแปดปี
คุณลักษณะเนี่ย บอกว่าต้นเดือนที่ผ่านมา
ผู้ตายก็คือเรือโทสามารถกลับมางานแต่งญาติตอนนั้นก็เจอกันนะ
คือปกติเวลาคุณลักษณะกับเรือโทสามารถเจอกัน
ไม่เคยไหว้กันนะเพราะเป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อนกันมากกว่า
ก็เรียนมาด้วยกันเป็นทั้งญาติเป็นทั้งเพื่อน
ก็เลยมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุนะคุณผู้ชม
คุณลักษณะบอกนะบอกว่าเหมือนเป็นการบอกลาหรือเปล่า
แล้วก็มีข้อมูลจากเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังว่า
เรือโทสามารถเขาบาดเจ็บที่ขาระหว่างเรือประสบเหตุครับ
หลังจากนั้นพออยู่ในทะเลคาดว่าคงจะทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว
ก็เลยหมดแรงหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ
มาไหว้ฉันทำไมนี่ แกจะไปไหนถามว่าจะไปไหนทำไมยกมือไหว้จะไปไหนเหรอถามเนี่ย
ก็ไม่พูดก็ยิ้ม ก็รู้สึกเลยค่ะว่าเอ๊ะ ทีแรกเป็นหลางเลย
ไม่ไหว ไม่ไหวอันนี้เพื่อนที่เขาอยู่ด้วยนะ
เขาบอกไม่ไหวก็เลยก็ปล่อยตัวไปเลย
ตัดสลับไปดูที่บรรยากาศที่ท่าเรือประจวบครับ
คุณผู้ชมก็ยังคงมีญาติของผู้สูญหายนะ
เขามารอติดตามข่าวอยู่ว่าจะเจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
นี่คือเอาจริงนะที่ท่าเรือประจวบเนี่ย
ญาติของผู้สูญหายตอนนี้ยังยืนยันเป็นตัวเลข ยี่สิบสาม นายอยู่
ทุกครอบครัวที่ไปรออยู่ที่ท่าเรือนี่รอแบบมีความหวังทั้งนั้นเลย
มีความหวังครับเพราะว่าจากปฏิบัติการค้นหาก็เจอผู้รอดชีวิตเหมือนกัน

แม่ผ่องศรีครับเป็นแม่ของพลทหารเจมส์
เดินมาเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะมาติดตามแล้วก็รอฟังข่าว
กำลังพลที่สูญหายเป็นวันที่สามแล้ว
แม่ผ่องศรีบอกยังคงรอคอยอย่างมีความหวังอยากให้ลูกเนี่ยรอดกลับมา
ถึงแม้ลูกแม่จะบาดเจ็บบ้างไม่เป็นไรแม่รับได้
แต่เชื่อว่าถ้าลูกไม่บาดเจ็บแม้จะผ่านมานานหลายชั่วโมง

แต่ที่แม่กังวลคือกระแสคลื่นลมที่มันแรงมากนี่แหละครับ
ส่วนเมื่อวานนี้หลังจากที่ทุกคนได้ฟัง
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
แถลงแล้วก็ยังมีความหวังเพราะยืนยันว่าไม่มีคนติดอยู่ในเรือนะ
เนี่ยแล้วมันประเด็นเรื่องเสื้อชูชีพด้วยค่ะ
อันนี้เราก็ถามทางญาติของผู้สูญหายเหมือนกันนะ
เรื่องเสื้อชูชีพที่ไม่เพียงพอเอาจริงทางญาติก็บอกว่า
ไม่อยากถามเรื่องนี้เพราะว่ารู้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์ถือว่าวิกฤตอยู่
แล้วทางกองทัพเรือเองรวมถึงทุกหน่วยเนี่ยนะ

เรื่องที่พักเรื่องอาหารสำหรับครอบครัวญาติญาติที่มาติดตามข่าว
นี่ผ่านมาสองวันเข้าสู่วันที่สามแล้ว
ครอบครัวบอกว่าตอนนี้เราอยู่แบบหวัง
เราหวังและเราก็อยากให้เกิดปฏิหารขึ้น
เดี๋ยวฟังคุณแม่ของพลทหารเจมส์หน่อยนะคะ
ก็อยากให้ลูกกลับมามีชีวิตอะ
ขาล้างข้างแตกหัวแตกอะไรก็ไม่เป็นไร
ก็อยากให้มีชีวิตอะค่ะ อยากให้ปฏิหารมันมี
ทุกครั้งวินาทีที่เขาประกาศว่ามีเจอมีอะไร

ก็มันก็ตื่นเต้นแล้วมันก็คิดว่ามีลูกเราหรือเปล่า
แล้วก็น้ำตาก็ไหลเนอะ
ค่ะ คือตอนนี้บอกคือทำใจ
ใจมั่งแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่
ส่วนเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งการไปยังกองเรือทุ่นระเบิด
ให้เตรียมยานสำรวจใต้น้ำเพื่อจะบันทึกภาพใต้น้ำครับ
บริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยในอับปางไป
เพื่อเป็นข้อมูลใช้ในการประเมินกู้เรือ
ที่เป็นเรือทำลายทุ่นระเบิดจะออกเดินทาง
จากกองเรือทุ่นระเบิดจังหวัดสมุทรปราการครับ
ไปยังจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
คาดว่าจะถึงที่หมายในเช้าวันพรุ่งนี้
หลวงสุโขทัยว่ามันตะแคงท่าไหนอยู่ในลักษณะใด จะได้นำมาใช้วางแผนกู้เรือ แล้วก็จะดูรายละเอียดเรือส่วนต่างๆครับ ส่วนการกู้เรือก็จำเป็นต้องให้ภาคเอกชนในไทยนี่แหละเข้ามาร่วมกัน
แม้กองทัพจะมีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ก็ไม่ทันสมัย
เท่ากับของภาคเอกชนที่เครื่องมือพร้อมกว่า
อันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านบอกนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นภารกิจที่เชื่อแหละว่าทุกคนน่ะ
จับตารอแล้วก็รอตามข่าวนะคะ
ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางกองทัพเรือเองเนี่ยเตรียมที่จะเปิดเผย
เรื่องของรายชื่อผู้เสียชีวิตรายชื่อของคนเจ็บ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่านายกสั่งทุกวันเลยให้ตามให้ดูแล
เมื่อวานท่านก็สั่งให้ส่งรายชื่อทั้งหมดมาให้
ทั้งคนที่จะต้องดูแลเพื่อเยียวยา
แต่พอทราบข่าวว่ามีกำลังพลที่เสียชีวิต

แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้น
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของคนที่วิพากษ์วิจารณ์

บอกว่าขอให้เบาเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ลงหน่อย

ก็บอกแหละแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าไม่อยากให้มันเกิดความเกลียดชังขึ้นอันนี้คือก็ฝากไปถึงสื่อในการที่จะนำเสนอข่าวด้วยค่ะคุณผู้ชม